มีใครเห็นผู้หญิงคนนี้บ้างไหมคะ
คุณฝนนะคะหรือว่าคุณกวินาบุญเมษค่ะ

คือเธอหายไปตั้งแต่สิบสามพฤศจิกายนแล้วพี่อุ๋ย
จนสิบห้าพฤศจิกายนเนี่ยเพื่อนร่วมงานไปแจ้งความคนหาย

จนถึงวันนี้เนี่ยสิบกว่าวันแล้วยังไม่เจอตัวนะคะ

ห่างจากอบตสองร้อยเมตรนะคะ
หายไปสิบสามพฤศจิกายน
พฤศจิกายนเพื่อนร่วมงานเห็นว่าไม่มาทำงานเลย
ก็เลยไปแจ้งความคนหาย

ทั้งคู่เนี่ยแต่งงานอยู่กินกันมาสิบกว่าปีแล้ว

ไม่มีอะไรที่จะเป็นเบาะแสว่าจะเกิดเหตุร้ายขึ้น
ตำรวจเชิญตัวอดีตสามีของคุณฝน

ของนักศึกษามหาวิทยาลัยต่าง
คืนวันเกิดเหตุสิบสามพฤศจิกายน

ตำรวจก็ถามว่าไปไหนยังไงกันอะ

ผมเห็นว่ามันมืดแล้วผมก็เลยอาสาจะขับไปส่ง
ฝนก็ให้ผมไปส่งหน้าสำนักสงฆ์
ที่นิคมสร้างตนเองขุนทะเลซอยสาม
แล้วผมก็เห็นว่ามีผู้หญิงสองคน
ขับรถเก๋งสีบรอนมารับ

แล้วผมก็ติดต่อฝนไม่ได้เลย

แต่ว่าแจ้งหลังจากที่เพื่อนร่วมงานไปแจ้ง

เป็นกล้องตัวใกล้กับร้านรับซื้อของเก่า

จะเห็นภาพรถกระบะสีแดงของอดีตสามี

อันนี้ก็ตรงกับที่เขาบอกเหมือนกันนะ ที่ซอยพิเศษขุนทะเลสามที่อยู่
แถวแถวราชพัฒนสุราธานีเห็นรถเก๋งสีบรอน ขับผ่านตอนเที่ยงคืน
สิบห้านาทีนั่นค่ะคันนั้น ก็ตรงกับคำให้การของอดีตสามี
เหมือนกันแต่ไม่รู้นะว่าใช่คันนี้ไหมจนกระทั่งเช้าสิบสี่
พฤศจิกายนกล้องจุดเดิมเห็นรถกระบะของอดีตสามี
ขับรถออกมาพร้อมมีฟูกที่นอน เอาไปทิ้งตอนเจ็ดโมงยี่สิบห้านาที
ตำรวจไปไล่ตามรอยเลยนะคะ ไปดูว่าฟูกนี้มันมีพิรุธอะไรหรือเปล่า
ก็เอามาตรวจสอบเก็บไว้ที่โรงพักให้กองพิสูจน์หลักฐานตรวจ
ยังไม่เจอความผิดปกติอะไร จากแนวทางการสืบสวนเนี่ย
เห็นว่าอดีตสามีเล่าว่าตอนแรกจะเอาฟูกไปขายที่ร้านรับซื้อของเก่า
แต่พอดีวันนั้นร้านปิดก็เลยเอาไปทิ้งแทน ฟูกอันนี้แหละค่ะ
วันนี้ผู้บังคับการสืบสวนตำรวจภูทรภาคแปดนะคะ
มาติดตามความคืบหน้าคดีแล้วก็เดินทางไปที่บ้านพักของคุณฝน
ก็ได้เจอกับแม่ของอดีตสามี หรือว่าแม่อดีตสามีคุณฝนนั่นแหละนะ
ก็พาเดินดูในบ้านแต่ว่าไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้านะคะ
ก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วตำรวจก็ไปประชุมต่อที่สภ.นาสาร
ก่อนหน้านี้แม่อดีตสามีเล่าบอกว่ารักฝนมากไว้ใจฝนมากเพราะฝนนิสัยดี
ที่ผ่านมานี่ไม่เคยเห็นทะเลาะกับลูกชายเลยจะมามีปัญหากันจริงก็คือปีหลังนี่แหละ
เรื่องหึงหวงเพราะว่าลูกสะพ้ายก็หน้าตาดีอะเนาะ
แต่แม่ไม่เคยรู้นะ ว่าทั้งคู่หย่ากันแล้ว
แม่เพิ่งมารู้นี่แหละว่าลูกชายแม่กับลูกสะพ้ายหย่ากัน

ตอนนี้เป็นห่วงฝนกลัวจะถูกล่อลวงไปในทางไม่ดี
รับไปเดี๋ยวไม่รู้ไปทำอะไรเลยนี่ไง นั่นนี่ ถ้าไปทำเลยลูกนี่ ซึ่งตอนนี้เราก็คิดวางแผนจะไปหาดใหญ่ ค่ะว่าแพ่จะไปหาเจอไปหาพ่อแม่เขาบางทีเขาไปอยู่เลยเขาอา
จะไปโทรหาผัวเมเอาโทรศัพท์อื่นโทรก็ได้
นี่กลัวว่าผู้ชายเพราะเขามีปัญหากันปีหนึ่งเร็ว
ก็เพิ่งบอกหมี ถ้าโบก็พอได้ปรับเลย
เขาว่าถึงเมย์ก็ปรับไม่ได้ปัญหาของเขาจะไม่
ปัญหาสองคนนี้ถึง แม้ว่าปัญหาปัญพือก็ต้องทนใช่ไหม
เพื่อนก็กัดก่อนคือกินก็ยังอยู่ได้เพื่อรู้

เพราะว่าลูกสะพายป้าอยู่อยู่ดีมนุษยสัมพันธ์ก็ดี

วันนี้ก็เรียกอดีตสามีมาสอบปากคำเป็นครั้งที่สามแล้วค่ะ
ซึ่งระหว่างที่เจ้าตัวออกมาจากห้องสอบสวนเนี่ย
ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนะคะ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็นำตัวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลบ้านนาศาล
ผู้บังคับการสืบสวนตำรวจภูทรภาคแปดบอกว่า
ตอนนี้ชุดสืบสวนก็พยายามติดตามผู้สูญหายในทุกมิติ
และจากการระดมกำลังที่ผ่านมาตำรวจเป็นร้อยนายนะ
ที่รวมกำลังสิบกว่าวันในการตามหาเนี่ยยังไม่เจอเบาะแสอะไรเลยค่ะ เราก็ต้องพยายามติดตามตัวคนหายให้ได้ก่อนนะฮะโดยอาศัยเครื่องไม้เครื่องมือทุกตัวที่เราสามารถบริหารจัดการได้ก็คงต้องฝากไปที่ที่ที่ประชาชนชาวบ้านทั่วไปนะครับถ้ามีเบาะแสเนี่ยก็แจ้งมาได้ที่ทางภูธร
ส่วนส่วนกรณีว่าจะเป็นยังไงเนี่ยอันนี้ผมว่าก็ต้องต้องรอนิดนึง
ตำรวจก็พยายามทำทำหลายๆมิติ
เอาเป็นว่านะตอนนี้ยังไม่เจอเบาะแสคุณฝนเลย
แล้วก็ยังไม่ได้มีการควบคุมตัวใครด้วยนะคะ

จะเร่งติดตามให้ได้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้
ประชาสัมพันธ์เลยละกันคุณฝนหน้าตาแบบนี้นะคะ
ใครเจอพบเห็นที่ไหนยังไงเนี่ยครับ